ค่ะคุณแม่นุ๊กสุธิดาคนนี้ก็ชอกช้ำเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ไม่ถูกลอตเตอรี่หรืออะไรนะ
ก็คือว่าฝรั่งที่มาเช่าบ้านทำบ้านพัง
ล่าสุดเลยซื้อคอนโดใหม่ย่านสุขุมวิทห้าสิบ

แต่ช่างซ่อมทำท่อระบายน้ำระเบิด
พุ่งน้ำพุ่งทะลุเพดานนะคุณ
โอ้โหทะลักเข้าไปครึ่งห้องน้ำ
ลักเข้าไปเลยลูกเต้านี่วิ่งหนีกันแทบตายนะคะ
เรื่องนี้ผ่านมาสองอาทิตย์แล้ว
แล้วก็ยื่นโนติสไปถึงคอนโดสองครั้ง

ลูกสองคนตอนนี้ต้องระเหตุไปนอนบ้านคุณแม่นะ

ส่วนคนเล็กกับสามีไปอยู่อีกห้องหนึ่ง
โอ้โหพี่นุ๊กบอกตอนนี้เครียดมากจริงๆจ้า ระเบิดตุ้มแล้วก็ทีเดียวไม่ถึงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะไปหมดทั้งหลังทุกเช้าที่เราตื่นมาเราตื่นมากับกองกองขยะมันเหมือนเราใช้ชีวิตลำบากเราใช้ชีวิตยากมากเลยแล้วลูกเราอีกอะไร ก็บอกผ่านสื่อกันไปนะคะว่า